เมื่อวานนี้นะคะร็อกเกอร์ชื่อดังค่ะคุณเสกโลโซ
โอ้โหบอกเลยว่านี่คลิปที่เห็นหน้าดังนะคะ

ออกมาเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
หลายคนคงจำกันได้นะที่พี่ตูนเนี่ยเขาเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ
โดยเล่นเพลงดังของตัวเองหลายเพลงเลย
ผมจะส่งไปให้น้องทอยนะครับน้องทอยซึ่งเป็นหวันใจของคุณการเขานี่นะครับ
ไม่ร้องแต่ผมจะร้องเพลง ของพี่นิดนิตยาบุญสูงเนินเป็นแม่ของน้องทอยนะครับ
ให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันดูบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไป หา เออเดี๋ยว นะที่ ดิฉันสนใจมากกว่านั้นคือคนที่ ตบมื อ โอ้โห ปรบมืออยู่ ด้
บอกเลยว่าร้องเพลงเอาใจเมีย เออยืนหนึ่งค่ะ น่ารักดีเดียวนะคะ
ล่าสุดค่ะขอแต่งเพลงดีๆชื่อเพลงว่าเราจะผ่านเรื่องร้ายไปด้วยกัน
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทยผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
พร้อมเปลี่ยนยอดแชร์เป็นยอดบริจาค
ทุกคนทำบุญร่วมกันกับพี่หนุ่มนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มบอกว่าใช้เวลาแต่งเนี่ยไม่เกิน สิบห้า นาทีเลยนะ

โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เสียงแบบประทับใจ
เพราะมากนะแต่ละคน มากตาตึงใจคุณผู้ชมเปลี่ยนยอดแชร์ให้เป็นยอดบริจาคนะ
ใครชอบเพลงนี้เข้าไปฟังแล้วกดแชร์กันด้วยก็แล้วกัน